คุณผู้ชมคะย้อนรอยคดีดังกันหน่อย
จำได้ไหมเมื่อต้นปี เก้า มกราคม หกสาม
ที่เกิดเหตุกรณีที่คนร้ายเนี่ยมาฆ่าชิงทรัพย์ที่ร้านทองออโรรา

แล้วผู้ก่อเหตุคือนายประสิทธิชัย
หรือตอนนั้นเป็นผอโรงเรียนปฐมแห่งหนึ่งที่สิงห์บุรี
เป็นเหตุอุกอาจแล้วก็สะเทือนขวัญมากนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตสามศพ
เมื่อเช้าค่ะทางศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษา
สุดท้ายแล้วสารตัดสินประหารชีวิตนายประสิทธิชัยนะคะ

ที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เบิกตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้ว

ซึ่งเป็นจำเลยในคดีฆ่าชิงทรัพย์ร้านทองออโรร่า

ก็มีการเบิกตัวจากเรือนจำมายังสารอาญา
เพื่อที่จะฟังคำพิพากษาในคดีฆ่าชิงทอง
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยพนักงานอายการคดีอาญาหกเนี่ยก็เป็นโจทก์ฟ้อง
นายประสิทธิชัยเขาแก้วอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมในจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น

เพื่อสะดวกแก่การชิงทรัพย์แล้วก็หลบหนี
รวมถึงพรบออาวุธปืนอื่นรวมทั้งหมดเก้าข้อหา
ทีนี้สารอ่านคำพิพากษาช่วงประมาณเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมานี้นะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะย้อนไปกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่มันเกิดขึ้น
เมื่อเก้ามกราที่ผ่านมาช่วงประมาณสามทุ่มเนี่ย
ตัวนายประสิทธิชัยได้ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมติดท่อเก็บเสียง
แล้วก็ยิงใส่เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยสามราย
ก็คือนายธีรชัดนิ่มมาซึ่งเป็นรอปภของห้าง
แล้วก็มีเด็กอายุสองขวบนะคะเด็กชายพานุวิทย์
แล้วยังมีคนบาดเจ็บอีกหลายรายเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้นำของกลางเป็นทองเนี่ยสามสิบเอ็ดเส้น
มูลค่าประมาณหกแสนห้าหมื่นบาท
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่หลบหนีไป
แล้วตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มได้ค่ะพร้อมกับสร้อยของกลาง
ตอนนั้นนายประสิทธิชัยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ทีนี้ เมื่อเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ที่สารมีการอ่านคำพิพากษา
ซึ่งศาลท่านก็พิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน
รวมถึงพยานในที่เกิดเหตุสอดคล้องตรงกัน
มีความชัดเจนทำให้เชื่อได้ว่า
ตัวนายประสิทธิชัยจำเลยเป็นผู้ก่อเหตุในคดี
ข้ออ้างที่จำเลยให้การต่อสารว่าเป็นความคิดชั่ววูบ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของหนี้สินจำนวนมากฟังไม่ขึ้น
เพราะว่ามีการเตรียมการมีอาวุธปืนพร้อมกับที่เก็บเสียง
แสดงให้เห็นถึงการตระเตรียมที่จะกระทำความผิด
ถ้าย้อนคดีไปเรื่องของท่อเก็บเสียงหรือว่าที่เก็บเสียงอาวุธปืน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมีการไปสั่งทำไงกว่าจะแบบส่งมาแล้วก็มาใช้ในการก่อเหตุ
ส่วนกรณีวิถีกระสุนที่ทำให้เด็กวัยสองขวบเสียชีวิต
จำเลยก็อ้างว่าไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ
แต่ทีนี้พอสารท่านพิจารณาจากหลักฐาน
ก็เห็นว่าเมื่อจำเลยนำปืนเก็บเสียงยิงไปที่นายธีรชัด
เป็นรอปภของห้างกระสุนทะลุไปโดนเด็กชายพานุวิทย์จนเสียชีวิต
ศาลก็ถือว่าเจตนากระทำผิดต่อเด็กด้วย ครับ
ส่วนที่จำเลยขอให้ลงโทษสถานเบา
เนี่ยนะคะพอหลังจากก่อเหตุแล้วตัวจำเลยก็สำนึกผิดเสียใจ
ให้จับกลุ่มประกอบกับมีคุณงามความดีมาก่อนหน้านั้น
เห็นแบบนี้ค่ะว่าจำเลยไม่ได้มอบตัว
แล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อการแสวงหาหลักฐานหรือว่าการสอบสวน
เพราะว่าพยานหลักฐานของโจทย์สามารถนำสืบจนทราบได้
แล้วก็คำให้การก็ไม่มีการให้ประโยชน์ความรู้กับศาล
จึงไม่มีเหตุให้พิจารณาบรรเทาโทษ
แล้วคำรับสารภาพของจำเลยก็ถือว่าเป็นการจำนวนต่อหลักฐาน
การกระทำผิดของจำเลยเนี่ยสารถือว่าเป็นภัยร้ายแรง
คุกคามต่อสังคมไม่มีเหตุให้บรรเทาโทษตามกฎหมาย
ดังนั้นนะคะคำขอของจำเลยก็ฟังไม่ขึ้น
ทีนี้เมื่อสารพิจารณาโทษทั้งหมดแล้วเนี่ย
จำเลยก็มีความผิดตามฟ้องหลายกรรมต่างกันค่ะ
สารท่านจึงพิพากษาให้ลงโทษทุกกรรม
รวมโทษทุกกระทงก็คือประหารชีวิต
แล้วก็ปรับเงิน หนึ่งพัน บาท
ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายทุกคน
รวมถึงดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีจนกว่าจะแล้วเสร็จ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่สารอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
ญาติของทางผู้ตายก็รู้สึกสะเทือนใจร้องไห้ออกมา
ส่วนญาติของนายประสิทธิชัยก็นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น
เมื่อสารให้ลงโทษประหารชีวิตส่วนตัวของนายประสิทธิชัยเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราก็รายงานมาว่ามีสีหน้าที่หม่นหมอง
แล้วก็หันไปมองญาติที่ร้องไห้ขณะที่ฟังคำพิพากษาของศาลนะคะ